คุณผู้ชมยังดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะอย่างที่บอกเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ย
โอ้โหมันยอดพุ่งรายวันจริงล่าสุดนะคะ
มีเคสที่ได้รับร้องร้องขอความช่วยเหลือมาทางเพจ
ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะเป็นแม่ลูกคู่หนึ่ง

แล้วก็คือเตียงไม่มีค่ะก็ต้องแยกตัวมาก่อน

ต้องมานอนอยู่ในรถยนต์ริมถนนอย่างนี้ค่ะ

นอนอยู่ในรถยนต์ค่ะแยกออกมานอนในรถริมถนนที่ซอยสุขุมวิทย

คุณแม่ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
บอกว่าอยากให้ช่วยด้วยตอนนี้ลำบากมากแน่นอนแบบนี้ค่ะ
ท้ายกระบะกับลูกสาววัยสี่ขวบติดโควิดทั้งแม่ทั้งลูก

ใช่ค่ะเธอบอกว่าเธอติดมาจากสามี

ตอนที่สามีได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
สามีไปไปรักษาแล้วแต่ว่าเธอกับลูกเนี่ย

ใช่เธอบอกว่าตัวเธอไม่เท่าไหร่หรอก
เป็นห่วงลูกสาววัยสี่ขวบ
ขอความช่วยเหลือไปทุกหน่วยงานแล้วจริง
แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนตอบรับตอบรับเลยนะคะ
เธอบอกว่านี่เธอนอนในรถกระบะตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายนแล้วนะ
นอนมาเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สองนอนมาสี่วันสามคืนแล้วอะค่ะ
เธอบอกว่าจะเข้าไปเอาของในห้องก็ไม่ได้
เพราะว่าก็คืออาศัยอยู่ร่วมกับญาติอีกหลายคน
และอีกหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนที่ตั้งท้องอยู่เธอก็กลัว
กลัวว่าเดี๋ยวเธอจะเอาโรคไปติดเขาอีก
เธอก็เลยตัดสินใจหอบลูกมานอนริมถนนแบบนี้ค่ะ ขอความช่วยเหลือด้วยนะคะหนูติดโควิดกับลูกค่ะหนูเป็นคนลาวค่ะ
นี่ค่ะพอเราได้รับแจ้งแบบนี้
ปุ๊บเราก็ส่งคุณนฤทธบุญนิ่มลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปเจอกับนางมณีวัยสี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ลูกสาวค่ะ
น้องวัยสี่ขวบคุณนฤทธิต้องต้องสวมชุดป้องกันนะ
เราลงไปทำข่าวเราก็ต้องระมัดระวังรักษามาตรการด้วย

ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่รถกระบะริมทางแบบนี้

นาริสบอกโอ้โหพี่ผมเห็นแล้วผมแบบสะท้อนใจมากเลยอะ

นาริสบอกว่าฝ่ายแม่เนี่ยนางมณีมีอาการไอตลอดเวลาเลย
แล้วก็ต้องคอยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวลูกสาว
เอาผ้าพัดให้ด้วยเพราะว่าถึงฝนจะตกหนัก
แต่กลางวันเนี่ยโอ้โหร้อนจัดนะคะ

ก็เลยโทรคุยกันแม้จะอยู่ในที่เดียวกันนะ
ก็รักษาระยะห่างไว้โทรไปเธอก็บอกว่า
ตอนนี้สิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวตาย

ฝ่ายแม่เองก็บอกว่าอาการมันหนักขึ้นแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าจนถึงวันนี้วันที่สองไอก็หนักขึ้นเจ็บหน้าอกหนักขึ้นหายใจเริ่มไม่ออกแล้ว
ส่วนลูกสาวเนี่ยท้องเสียแล้วก็ไข้ขึ้นสูงแล้วเธอบอกโอ้โห เป็นห่วงลูกมาก
พอรู้ผลว่าเธอกับลูกติดโควิดจากสามีที่ทำงานเกาะสร้างนะคะพี่ชายกับพี่สะพ้ายก็ติดเหมือนกันนะ
แต่ทุกคนเนี่ยทั้งสามีพี่ชายพี่สะพ้ายเนี่ยเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวแล้วเหลือเธอกับลูกสาววัยสี่ขวบนี่แหละ
เปิดท้ายรถกระบะนอนรอเตียงค่ะนี่คือชะตาชีวิตของคนไทยนะตอนนี้ที่ติดโควิดสิบเก้าอะ
นอนรอเตียงท้ายรถกระบะกลางแจ้งแบบนี้ เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยติดต่อทุกหน่วยงานแล้วจริงๆเท่าที่จะนึกออก
แต่ยังไม่มีใครติดต่อว่าจะพาเอารถมารับหรือหาเตียงให้เลยเขาบอกว่าก็เข้าใจแหละว่าตอนนี้สถานการณ์มันวิกฤตจริงๆ
ไม่รู้แหละที่ใครบอกว่าเตียงไม่เต็มแต่เท่าที่เธอรับรู้มาคือเตียงมันเต็มผู้ป่วยมันล้นมาก
เธอบอกว่าเธอสิ้นหวังเลยนะเธอรู้สึกสิ้นหวังมากแล้วก็ทำได้แค่ปลอบลูกสาวตัวน้อยวัยสี่ขวบบอก
อดทนนะลูกอดทนอยู่กับแม่เธอบอกว่าตัวเธอไม่เป็นไรหรอกใครก็ได้ช่วยลูกเธอที
แล้วลูกสาวโอ้โหคุณผู้ชม ลูกสาวนะกอดแม่ให้กำลังใจแม่แล้วพูดว่าไงรู้ไหม

หนูรักแม่หนูอยากเข้าโรงพยาบาลไปตรวจหนูจะสู้
ก็อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือบ้างค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่มีไม่เหลือใครแล้ว ตอนนี้หายใจเริ่มจะไม่ออกแล้ว แน่นไปหมด แน่นหน้าอก ไอเยอะมาก เสลดอยู่ในคอมันจุกในคอนี่ค่ะ อืม
ไปทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสามสามศูนย์ว่าจะเป็นหนึ่งหก
ก็คือรับเรื่องไว้แล้วก็หาย ไม่มีบอกรอเตียงอย่างเดียว
จะให้หน่วยงานมองหนูบ้าง จะให้เห็นใจหนูบ้าง
ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดคุณป้าเป็นห่วงอะไรครับ
ลูกสาวค่ะ เพราะว่าเขาไม่มียามีอะไรกิน
เราไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวดหรือเปล่า
เด็กเขาก็เป็นเด็กเขาก็เหมือนดูละเลย
แต่ข้างในเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เขาก็บอกว่า
สู้ลูกเขาบอกค่ะแม่
บอกว่าเดี๋ยวเราก็ได้ไปโรงพยาบาลแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ได้ไปรักษา เขาก็ค่ะค่ะ อืม แบบเนี้ยเราก็ไม่รู้หายไม่หาย รู้สึกหายแล้วค่ะ อ่า เจ็บคอไหมคะ?

แล้วค่ะ อืมอยากอยาก

คิดถึงค่ะว่า สู้ๆหนูจะรักคุณแม่มากหนูจะ
คุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวไปโรงพยาบาลน้องนาแป๊บหนึ่งอะแบบเนี้ย เอ๊ะ อืม

ทนได้ใช่ไหมคะอดทนไหม

อืม หนูกลัวแบบ

นอนไม่มีจุดหมายว่าจะตายคารถหรือเปล่า

โอ้โหเนี่ยเธอบอกไม่รู้จะตายคารถกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ คือแม่คือเราเนี่ยผมจำได้นะว่าทางกรทมเนี่ย
ตอนนั้นผู้ว่าอัศวินท่านก็เคยบอกว่าท่านเคยท่านเปิดศูนย์ที่ดินแดงใช่ไหม
เป็นศูนย์พักคอยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีเตียงใช่ค่ะ
นะก็ไม่พอ มันไม่มีที่ไหนพอเลยตอนนี้
เราไปเปิดที่ Impact เมืองทองธานีศูนย์บุษราคำ
เพื่อเป็นโรงพยาบาลสนามก็ไม่พอ อ่าเราก็คิดระบบขึ้นมาว่าเอาละ ใช่ค่ะ
จากนี้ไปเราจะมีเรื่องของการกักตัวเพื่อรักษาอยู่ที่บ้าน
ค่ะอ่าทั้งเรื่องว่าบ้านคุณมีพื้นที่ในการกักตัวได้ไหม ใช่
กลุ่มสีไหนอายุเท่าไหร่เหมาะแก่การกักตัวที่บ้านเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต้องส่งไปให้ด้วย
อืมแต่อันนี้มันโฮมอโลนนะฮะไม่ใช่โฮมอะไรนะ
ไม่ใช่ home isolation ค่ะ อะไร อะไรนะ เพราะนี่คือ ไปนอนข้างโรงพักก็มี
ใช่ ค่ะ นอนในรถยนต์หน้าบ้านก็มี นี่นอนในรถกระบะข้างถนน
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ มันมันไปอยู่ตรงไหนของของไอ้ตรงคอขวดตรงที่การจะประสานเพื่อจะไป
ตอนนี้เอาละเตียงสนามโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลที่จะรักษาไม่พอ
ค่ะ เราต้องมีจุดพักคอยแล้วไหม อืม
จุดพักคอยที่แบบ เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้เอาละวัคซีนยังฉีดไม่ทั่วถึงประสิทธิภาพดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนนี้หาจุดพักคอยให้หน่อยไม่อย่างนั้นเขาโฮมอโลนอย่างนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ไปรอการรักษาอยู่ข้างถนนแบบนี้กันหมดแล้วนะฮะในตอนนี้ แล้วคือจะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนมีพื้นที่บ้านให้กักตัวได้นะ
นี่คุณนฤทธิ์ต้องซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้เนี่ยฮะ วางไว้ให้ไกลแล้วก็ให้มาหยิบเอา ใช่ ค่ะ
เห็นบอกคุยกันอยู่แป๊บเดียวฝนตกเลยเหรอ ใช่คุยกันยังไม่ทันขาดคำฝนตกห่าใหญ่เลยค่ะ
หนูน้อยคนนี้ สองแม่ลูกต้องเข้าไปนั่งอยู่ในรถกระบะแต่ปิดกระจกมิดก็ไม่ได้นะหายใจไม่ออก
ต้องแง้มไว้แบบเนี้ยแล้วฝนก็ตกหนักอะค่ะ เนี่ยชีวิตเขาต้องอยู่กันแบบนี้นะคะ ตายตาย ครับ
ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่แบบที่เห็นการใช้ชีวิตของสองแม่ลูกมา สามสี่ วันเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ขอทีเถอะ
อยากช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยหน่วยงานอยู่ที่ไหนกันบ้างมาช่วยสองแม่ลูกคู่นี้หน่อยได้ไหม

คะ วอนค่ะจากทางรัฐบาลหรือว่าจากหน่วยงานไหนก็ได้นะคะ ให้มาช่วยเขาหน่อยค่ะเพราะตอนนี้รอ รอคือแบบรอตั้งแต่เช้าแล้วแดด แดดก็แรงฝนก็อาจจะตกด้วยสงสารเขาแล้วก็นั่งอยู่กับลูกกันแค่สองคนเองค่ะ ล่าสุด
บ้างได้เตียงหรือยังยังนะคะ
ตอนนี้มันมีอยู่หลายกรณีหลายเคสนะฮะ
แต่ว่ากรณีนี้เขามีเด็กสี่ขวบ